วงนี้มีแต่เรื่องร้อนนะคะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ไม่ได้ออกมาพูดตั้งแต่ตอนมีข่าวตอนแรก
มาเมื่อวานฮือฮากันทั้งวงสัมภาษณ์คุณผู้ชมค่ะ
ออกมาแล้วค่ะตกลงเลิกกับไฮโซโพกทำไม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถึงเวลาแล้วที่ซุปตาตัวแม่ของเราค่ะ
อย่าอยู่เงียบพี่อ้ำอย่าให้ข่าวเมาส์ข่าวลือไปต่างนานา
ออกมาเคลียร์ปมรักร้าวกับไฮโซโพกปิดฉากความรักห้าปีแล้วนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะพี่อ้ำก็มีคิวมาร่วมงานอีเวนต์
เปิดเทศกาลตรุษจีนกลางห้างดังมาด้วยลูกพี่แจ๊ค
วานดูนี่นางพญาเดินดินแท้เลยสมมงตัวแม่ค่ะ
มาพร้อมกับเครื่องเพชรบนตัวมูลค่าคุณเคลียร์หูฟังให้ดี

หลังจากจบโชว์บนเวทีค่ะก็ถึงเวลามาเคลียร์ประเด็นร้อนที่
ชาวเน็ตอย่างเราเรานอนไม่หลับมาหลายคืนอยู่เหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องของการเลิกราคนนู้นว่าอย่างคนนี้ว่าอย่าง
ไม่ได้มีใครได้ฟังจากปากพี่อ้ำสักคนนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีชื่อของนางเอก
อย่างที่ทราบกันก็กลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวโต

สาวฟังฉันเดี๋ยวฉันร่ายเองตอบทุกคำถามค่ะ
จนบางช่วงนี้นะถึงกับแซวตัวเองด้วยว่า
วันนี้อ้ำพูดเยอะมากเลยค่ะขอจิบน้ำหน่อย

ซึ่งพี่อ้ำก็ย้ำชัดเรื่องในการเลิกรากับไฮโซโพกบอกว่า

แล้วก็เป็นปัญหาเดิมที่เคยมีปัญหากันเมื่อสามปีก่อน

พยายามปรับจูนกันมาแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
แต่ต้องบอกเลยนะไอ้ประเด็นมือที่สาม
ปิดเบรกไปเลยจบไปเลยไม่มี
รับตรงกับกองทัพสื่อว่า

ที่เลิกก็คือเรื่องเดิมไม่มีเรื่องอื่นเลย

เป็นเรื่องที่นิสัยที่เราไม่เหมือนกันจริง

ไม่ค่อยดีแต่ก็คือว่าไม่ได้เกลียดกัน

แต่ก็คือคุยกันแต่ว่าเหมือนจับเข่าคุยกันแล้วว่ามันไม่ไม่ไม่

จะมาจับเข่าคุยกันมันเป็นไปไม่ได้

คือเล่นเกมยังเจอออนไลน์กันยังเจอชื่อเข้ามาเล่นด้วยกันอยู่

ขอให้เกียรติกันเท่านี้พออะไรอย่างนี้ค่ะวันที่
สิบเอ็ดธันวาคมเพื่อนมาหาอ้ำ

ตีหนึ่งกว่าเขาก็ไปเที่ยวต่อ

แล้วก็ไปเจออะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่
ไม่ใช่ร้านเดียวกับที่เป็นรูปเป็นข่าวอันนั้นนะคะ
คนละร้านกันของเพื่อนอ้ำไปเจอที่เอกมัยเพื่อนก็งงว่าไม่ใช่รูปนั้นที่คนปล่อยมาจะมามาถามว่าเพื่อนอ้ำปล่อยเพื่อนอ้ำไม่ได้ปล่อยนะเพราะรูปนั้นไม่ใช่
เอาจริงฟังแล้วก็
ชัดอยู่นะใครที่แบบว่ากำลังตั้งด้อมว่าอยากจะให้เขากลับมาคืนดีกัน
เลี้ยวรถกลับแทบไม่ทันแล้วนะ

อ้ำบอกชัดเจนแล้วว่าอย่าให้เปลี่ยนไปมากกว่านี้

พี่อ้ำบอกว่าพี่อ้ำก็เป็นตัวกลางให้ทั้งคู่คุยผ่านเพื่อนสนิทอ้ำนะคะ
ซึ่งรายละเอียดก็เป็นไปตามที่พี่เอโพสต์นั่นแหละค่ะ
พร้อมกับทิ้งท้ายเหตุการณ์นี้บอกว่ามีชาวเน็ตบางคนเนี่ย
มีมาแสดงความคิดเห็นที่เกินจริงแบบอุ้ยรู้เวอร์รู้เก่งรู้เยอะนะคะ
ทำให้พี่อ้ำเสียหายตอนแรกก็กะว่าเออจะปล่อยไป
แต่พอมาอ่านแล้วแล้วฉันทำอะไรผิดทำไมฉันต้องมาโดนด่า
พี่อ้ำก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะจ่อฟ้องค่ะ
ทนายตั้มเป็นคนจัดการเรื่องนี้ด้วยค่ะ
พี่เอเนี่ยโหอ้ำก็สงสารเขานะว่าอ้ำด่าไปทุกชั่วโมง
แบบอะไรวะเกิดอะไรขึ้นคือจริงพี่เอต้องบอกก่อนเลยว่า
เรื่องมันไม่มีอะไรเลยเพราะเราคุยกันในกลุ่มของเรา
แล้วเราก็พูดแล้วว่าเราจะไม่ออกไปพูดข้างนอกนะ
คือพี่เอเป็นคนที่พวกเราทุกคนส่วนมากแล้วอ้ำไม่ว่าจะเป็นความรัก
หรือเลิกกับแฟนจะเป็นคนที่ไม่บอกพี่เอเลย
เพราะว่าบอกไม่ได้เลยพี่เอเขาก็เลยโทรหาอ้ำมาอีกวัน
ตีสี่ตีห้าตีสี่ตีห้าหกโมงเช้า
เพื่อให้อ้ำติดต่อน้องแมทให้ซึ่งอยากพี่อยากขอโทษ
พี่เอก็เลยขอโทษน้องแมทคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับอ้ำ
ก็แค่เข้าไปพูดว่าพี่เอเขาไม่ตั้งใจจริงนะ
พี่เอเขาก็รู้สึกผิดเขานอนไม่หลับเลยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องมันมีแค่นี้เลย
อย่างที่ทราบกันคุณผู้ชมพี่เอเขาก็ด้วยความเป็นห่วงพี่อ้ำแหละเนาะ
แต่อาจจะอะไรตัดสินใจไวไปหน่อยก็เคลียร์กันไปแล้วเรียบร้อย
ส่วนวันนี้คุณผู้ชมติดตามเลยเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐเรา
รวมไปถึงติ๊กตรงติ๊กต๊อกบันเทิงไทยรัฐติ๊กต๊อกคุณแจ๊กเกอรีนติ๊กต๊อกพวกเรา
รอดูเลยดีกว่าต้องตามกันต่อว่าสาวแมทจะมีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับดราม่าร้อนที่ผ่านไปแล้วยังไงบ้างหรือเปล่านะคะ

เพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์แม่อ้ำก็ออกงานทิศน้อยอีก

ช่วงนี้ก็จะได้เห็นหน้ากันรัวนะ
ใครที่สงสัยประเด็นหนึ่งประเด็นสองประเด็นสามอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ